ช่วงนี้พาไปรู้จักกับเจ้าน้ำพุ
เจ้าน้ำพุเป็นช้างตัวน้อยสุดน่ารัก

ตัวน้อยจะน่ารักขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ Lay down, lay down.
หนูคิดว่าหนูอายุน้ำหนักเท่าไหร่คะน้ำพุคะ

เออแต่ก็ถือว่าเป็นช้างที่ตัวเล็กนะ

ดูสิดูแบบว่า คือเห็นสาวไม่ได้

ใช่เป็นช้างตัวผู้ น้องน้ำพุน้องน้ำพุนะคะ นี่ไง
เขาเนี่ยกระโดดโถมเข้าใส่แบบเต็มตัว

ทำเอาสาวถึงกับกรี๊ดกราดไปกับความน่ารักของเจ้าน้ำผู้
แม่คิดว่าตัวเองเป็นแมวแน่นอนเลย
เป็นลูกช้างจากฟาร์มช้างพัดนะคะ
อยู่ในอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่

ตอนแรกเกิดเนี่ยเจ้าน้ำผู้นะคะมีน้ำหนักตัวที่น้อยมาก
หนักเพียง หกสิบเจ็ด กิโลกรัมเท่านั้น
บอกแล้วว่าเป็นช้างตัวน้อย
หน้าตาเขารื่นเริงมากเลยนะดูสิ ใช่
ซึ่งถามว่า หกสิบเจ็ด กิโลกรัมหนักแค่ไหนทำไมเบากว่าช้างทั่วไป
ช้างทั่วไปเนี่ยน้ำหนักเฉลี่ยนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลกรัม
แต่ว่าจำนวนพลุโหเบากว่าเกือบครึ่งหนึ่งเลย
ทำให้ทางฟาร์มเนี่ยต้องต่อบันไดให้น้ำพุปีนขึ้นไปดูดนมจากแม่
ซึ่งความน่ารักของน้ำพุนะคะ ก็โด่งดังไกลถึงขนาดได้ลงเว็บไซต์ต่างประเทศมาแล้วค่ะคุณอรัชพร

คือฝรั่งเขาเห็นช้างเขาก็ตื่นตาตื่นใจอยู่แล้วนะ
ก็ไม่ได้เห็นช้างกันเป็นเรื่องปกติไม่เหมือนกับบ้านเรา
ยิ่งช้างไปโผล่กอดเขาแบบนี้เขาก็แอบตกใจนะ
หนูก็ทุ่มสุดตัวไป

เพราะว่าเขาก็แบบไม่ได้ทำร้าย
แต่ว่าถ้าหนักกว่านี้ถ้าโตกว่านี้นะลูก

ต้องเตือนโตวันนี้ต้องเตือนอย่าอย่าไปกอดสาว
ไม่ใช่ทุกคนไงที่จะมีโอกาสได้แบบว่า
กอดรัดฟัดเหวี่ยงกับลูกช้างที่น้ำหนักยัง

ไปเยี่ยมชมกันได้นะคะที่เชียงใหม่นะคะ